เสพยาเสพติดหลอนแล้วก็ไปอลวาดในวัดนะคะ
ตำรวจจะจับขับรถหนีแล้วต้องไล่ล่าเป็นโอ้โหยี่สิบกิโลได้ค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายต้องยิงยางสกัดค่ะ
สามปั๊มมาจากไกล สองสองเนี่ยก็สิบสี่แยกไฟแดงแต่ตามพุทธ ตอนนี้อ้ำอยู่ไหน อ้ำอยู่ไหน อ้ำขึ้นไปดาว ขึ้นไปดาว ขึ้นไปดาวอังคารไปเมื่อไหร่
งงกับคำตอบเขาไหมคะคือเขาบอกว่าเขาถูกพญานาคไล่ล่าทำร้าย
เลยต้องหนีแบบนี้ค่ะ เหรอ
จิรศักดิ์ค่ะพูดจำไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ตำรวจเนี่ยไล่ล่าตามจับนะคะ
ก็ต้องพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
นายจิรศักดิ์บอกว่าเสพยาบ้าไปเม็ดหนึ่ง

แล้วก็ขับรถเข้าไปในวัดจะไปเอาพญานาค
เพราะมีคนบอกว่าหลวงพ่อที่วัดมีพญานาค
พอไปถึงก็หยิบน้ำดื่มขึ้นมาดื่มขวดนึง
หลังจากนั้นรู้สึกเหมือนมีพญานาคมาไล่
ก็เลยต้องหนีด้วยความกลัว
ดูสิคะเจ้าหน้าที่ก็ไล่ล่าไล่เท่าไร
ไม่ยอมจอดอ้างว่ากลัวพญานาคเลยไม่ยอมจอดรถ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตัดสินใจยิงยางสกัด
รถไปต่อไม่ได้ถึงจะยอมออกมาจากรถค่ะ
นายจิรษักอ้างว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แต่เจ้าหน้าที่บอกไม่เชื่อรอให้ญาติมายืนยันและสอบปากคำเพิ่มเติม
คือนายจิรษักพูดจาวกไปวนมามันไม่ใช่ป่วยจิตเวท
มันคือการเสพยาเสพติดแล้วหลอนนะคะแล้วยังจะหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าที่บอกว่าก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นก็คือทำให้เสียทรัพย์เดี๋ยวสอบปากคำเพิ่ม
ถ้าผิดอะไรเพิ่มเดี๋ยวดำเนินคดีเพิ่ม

ท่านเจ้าอาวาสวัดค่ะที่นายจิรศักดิ์บุกเข้าไปในวัด
บอกเลยว่าไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้เลย
กล้องวงจรปิดในวัดมีสิบกว่าตัวนะคะแต่มันเปิดไม่ได้มันเสีย
ท่านบอกว่าท่านเจ้าอาวาสบอกกำลังเรียกช่างมาซ่อมแต่มันเกิดเรื่องซะก่อน
ปกติทางวัดก็มีปัญหาอยู่บ้างก็คือคนร้ายมายกตู้รับบริจาค
ก็เลยต้องนั่งเฝ้ากันในวัดซ่อมกล้องวงจรปิดก็เสียอีก
ก็เลยพยายามจะซ่อมไม่ทันได้ซ่อมเกิดเรื่องนี้ซะก่อน
ตายแล้วแม่ นี่ไปบอกเป็นโรคจิตเนี่ย
แล้วเดี๋ยวคนที่เขาอยู่ที่บ้านเขาจะซวยไปด้วยนะ
ใช่อ้างป่วยจิตเวทได้ยังไงจริงแล้วคลั่งคลุ้มคลั่งยาบ้า
ถ้ามีอาการทางจิตจริงเนี่ยญาติพี่น้องเขาต้องดูแล